ทุกผู้ชมครับมีคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรุมทำร้ายผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ถูกจับได้
ซึ่งนั่งอยู่บนหลังรถกระบะแหละ คนวิภาควิจารณ์กันเยอะ

โอ๊ย ตำรวจผู้ชายห้าหกคนรุมซ้อมคนที่ถูกมัดมือคนเดียว
เก่งแท้ๆตำรวจไทย

อ้าวตังค์ไหมน่ะยัดเข้ากระเป๋านั่น

โอ้ย

กลัวแล้วกลัวแล้วมึงไปซ้อมเขาทำไมวะ
นี่ฮะคนถ่ายเขาอยู่บนตึกพอดี
มองลงมาเห็นพอดีซุ่มเสียงนี่ได้ยินชัดหมด
จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยนะก็เป็นตำรวจนะครับ
หลายนายนะครับที่กำลังทำร้ายผู้ต้องหาคนหนึ่ง
ที่เป็นผู้ชายนะครับถูกสวมกุญแจมือแล้วด้วยนะ
มีคนที่ใช้ไม้กระบองยาวฟาดไปที่ผู้ต้องหาด้วยนะครับ

ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดกรกฎาคมตอนประมาณบ่ายสอง
คนที่ถ่ายคลิปเขาระบุเอาไว้นะครับ
คลิปนี้พอถูกเผยแพร่ออกไปคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งสิ่งที่เป็นคำถามมาตลอด
ก็คือว่าเวลาผู้ต้องหาถูกตำรวจจับได้แล้วเนี่ย
มีการซ้อมกันไหม ถูกทำร้ายไหม
แม้ตำรวจจะยืนยันว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีหรอก
แต่บางทีมันก็มีข่าวสารออกมาแต่พอมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยโอ้โห
คนวิพากษ์วิจารณ์กันเละเลยนะครับ

เพราะว่าท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตำรวจของสนหลักสองนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกอัธวุฒินิวาสโสพลภูมิกับการสอนอหลักสอง
ชี้แจงกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าวันเกิดเหตุ
วันนั้นก็คือเจ็ดกรกฎาคม
ตำรวจได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีคนที่เมายาบ้าหรือว่าสารเสพติด
กำลังอารวาสคลุมคลั่งอยู่ในวัดบุญยประดิษฐ์

สายตรวจก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ขอกำลังเสริม
แต่ระหว่างที่เข้าจับกลุ่มชายในคลิปได้ต่อสู้ขัดขืน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็มีรูปร่างสูงใหญ่
ตำรวจก็เลยต้องเข้าจับกลุ่มด้วยความยากลำบาก
แล้วพอควบคุมตัวได้นำตัวมาขึ้นรถกระบะของตำรวจ
จะต้องนำมาที่สอนอเนี่ยที่หลังรถแบบนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้ระหว่างที่ขึ้นหลังรถมานะ
ด่าทอตำรวจถมน้ำลายใส่ตำรวจที่นั่งมาด้วยกัน
ต้องนั่งควบคุมตัวมาด้วยโดนตลอดทาง
จนกระทั่งมาถึงสถานีตำรวจแล้วก็จุดตรงนี้จอดรถ
เป็นเหตุให้ตำรวจทนไม่ไหวแล้วมันก็เกิดภาพเกิดเหตุการณ์ตามคลิป
ตำรวจก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปแจ้งข้อหาดำเนินคดี
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติด แล้วก็
คนที่อยู่ในคลิปทำการชี้แจงเรื่องนี้มาโดยทันทีแล้ว
และสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วยืนยันว่า

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดบุญยประดิษฐ์

ที่ท่านภูมิกับการสอนอหลักสองบอกว่าเนี่ยชาวบ้านเขาแจ้งมา
ว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยไปเมายาบ้งยาบ้าหรือว่าสารเสพติดอารวาสอยู่
ไปถึงก็เจอเจ้าหน้าที่ของวัดนะครับซึ่งยืนยันกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราว่า
ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งจริงวันที่เกิดเหตุ
ทางวัดต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยควบคุมตัวไป
โดยช่วงสายของวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาที่วัดมีงานบวช
ชาวบ้านผู้คนเด็กในวัดเนี่ยเยอะมากทุกคนก็หวาดกลัวผู้ชายคนนี้
พร้อมกับยังได้เปิดคลิปนี่ครับ ที่ตอนที่เขาคลุมคลั่งเนี่ยทางวัดเขาถ่ายเอาไว้
เป็นช่วงก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาควบคุมตัว
ตำรวจรอบแรกอะนะที่รอบแรกเนี่ยเขาบอกว่าไปแล้ว
ผมมาถามว่าเห็นว่ามันไปแล้วก็เลยนี้รอบสองมันมาอีก
ขึ้นไปเขย่าโต๊ะโต๊ะจงโต๊ะจีนนะนะเขย่าแก้วตกแตก
กัดนั่งกัดโทรศัพท์มือถือเนี่ยแตกมาเลย
ตรงนู้นนั่งเยี่ยวนั้นเลยน่ะนั่งเยี่ยวนะคนเนี่ยเต็มหมดเนี่ย
ตรงเนี้ยคนเต็มไปหมด ตำรวจเข้ามาเขาก็มาเชิญตัวนะ
ที่แรกเขาก็เชิญตัวไปมันก็ขัดขืนลากกันตั้งแต่ตรงนี้ไป
จะขึ้นรถลากไปถึงตรงนู้นจะเอาขึ้นรถไม่ยอมขึ้น
ถีบตำรวจด่าตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคนที่อุ้มเนี่ยประมาณห้าคน
ห้าคนเอาไม่อยู่จริงจริงชั่วโมงนั้นเอาไม่อยู่เลย
ตำรวจเนี่ยจับมันถีบมันมันผลักอะมันมันดิ้นอะ
ตำรวจจะพยายามจริงตำรวจเนี่ยจะจับเพื่อที่จะใส่กุญแจมือหรืออะไร
ผมไม่แน่ใจนะ มันชุลมุนอะแล้วนี้เสร็จก็เอาขึ้นรถ
ตอนจะขึ้นรถเนี่ยเผลอขาก้าวพ้นกระบะมันถีบน่ะ
ตำรวจยังหงายท้องเลยเนี่ยตรงเนี้ยกว่าจะปั้มขึ้นได้แล้วก็ขึ้นรถ
ตำรวจก็เลยพาไปกดมันมันก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยจนกว่าจะไปอะ
ผมผมก็ต้องรุมกระทืบกันแล้วล่ะถูกป่ะ
เขาไม่น่าจะประคองตัวเขาเองได้อะ ผมยังคิดเลยว่าเอาไปแล้วก็ปล่อยออกมา
แล้วมันอันตรายอะคุณ เจ้าหน้าที่ของวัดบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดเนี่ยตำรวจไม่ได้ถึงขั้นรุมทำร้ายชายคนนี้เพื่อจับตัวนะ
ค่ะแต่ต้องช่วยกันช่วยกันหลายคนแล้วหลังจากออกจากวัดไปแล้ว
เขาก็ไม่รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ไปถูกอะไรยังไงอีกบ้าง
ค่ะเพราะเจ้าหน้าที่ของวัดบอกว่าจังหวะที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวในวัดเนี่ย
คนในวัดไม่ได้มีใครตำหนิหรือว่าต่อว่าการทำหน้าที่ของตำรวจนะ
เพราะว่าเห็นกับตาว่าผู้ชายคนนี้ที่คลุมคลั่งคือเขาตัวใหญ่มากจริง
เอาไม่อยู่จริงจริงแต่ปัญหาก็คือว่าหลังจากนั้นอะ
เอาขึ้นรถไปได้แล้วไปถึงสอนอแล้ว แต่เนี่ย ใช่
ก่อนจะเอาตัวเข้าสอนอแล้วไปแจ้งข้อหาเนี่ยตรงเนี้ย อื จังหวะตรงเนี้ยอืม
มันมันถูกไหมที่เอาพูดง่ายตรงนะคุณเขียนมาสอนค่ะ
เอาซะหน่อยวะ โดนมากันตลอดทางตั้งแต่ในวัด อืม
จนตลอดทางก่อนจะเอาเข้าสอนอ โดนถีบโดนถมน้ำลายใส่อย่างเงี้ย
งั้นขอซะหน่อย อ่า มันเป็นลักษณะอย่างนั้นไหม หรือเปล่า ค่ะ อืม
แล้วมันทำแบบนี้จะถูกหรือเปล่าเออถ้าแบบช่วงกำลังแบบรุมจับตัว
แล้วแบบขัดขืนแล้วจำเป็นต้องใช้กำลังในการรองับเหตุ
ทำให้สงบอย่างเงี้ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือ จะเอาขึ้นสอนออยู่แล้ว ค่ะ
ก็อยู่ในรถแล้วในภาพเขาก็ไม่ได้อารวาสอะไรแล้วนี่
ช่วงตรงเนี้ย แต่พี่เหมือนกับว่าเอาซะหน่อย อ่า
ขอคืนซะหน่อยเนี่ยเนี่ยนะฮะซึ่งทางวัดยืนยันว่า
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับเพราะไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
ก่อนที่จะมาเนี่ยมีอาการเกิดขึ้นในวัดแล้วต้องแจ้งตำรวจมา
ขณะที่กรรมการวัดบุญยประดิษฐ์ ได้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าชายที่คุ้มคลั่งไม่ใช่คนในพื้นที่เราก็ถามต่อว่าแล้วขณะเกิดเหตุล่ะ
กล้องวงจรปิดของวัดบันทึกภาพอะไรไว้ได้บ้างไหม ทางกรรมการวัดบอกว่าทางวัด
เพิ่งทำการถอดตัวบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดออกเมมอรี่การ์ดอะ อืม
แล้วกล้องบันทึกภาพคนก่อเหตุไว้ได้แต่ทางหลวงพ่อไม่เชื่อคิดว่าเป็นการ
ลั่นแกล้งกันเองในวัดก็เลยต้องถอดไอ้ตัวเนี้ยออกไปเพื่อจะไปเอาข้อมูล

ใช่คนแถวนี้เลยไม่เคยเห็นหน้าด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าไซต์งานนะถามถามกันแล้วว่าไม่ใช่เลยว่าใครหายว่าคนงาน คนงานหรือเปล่า แถวนี้มีไซต์งานหรือว่า
ไม่มีแต่ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นพวกเพื่อนหรือญาติพระใหม่ที่บวชหรือเปล่าคิดว่าอย่างนั้น ก็ไล่เรียงกันไปแล้วว่าไม่ใช่ ทีนี้ค่ะด้านพลตำรวจโทสุ
วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าตรวจสอบคลิปนี้แล้วนะคะ
และผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้ามีคำสั่งให้ตำรวจที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
ทั้งเจ็ดนายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงด้วยนะคะทั้งเจ็ดนายตามรายชื่อนี้เลย ครับ
ประทุมรัฐสารวัตรป้องกันและปราบปรามร้อยตำรวจเอกวิชาญชุ่มช่วงรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามร้อยตำรวจเอกพินโยทั่งถินรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ดาบตำรวจสมชายด้วงมูลผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
สิบตำรวจโทกิตติทัศน์ปานันตะผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
สิบตำรวจโทอนุชาวิชัยคำจรผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
และสิบตำรวจโทสัญญาใจจันทร์ผู้บังคับหมู่งานจราจร
คือทั้งเจ็ดนายนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าดูจากคลิปแล้ว
ครับ ไม่มีสิทธิ์จะทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาค่ะ อืม
ให้ผู้ต้องหาเขาคลุ้มคลั่งหรืออะไรก็ตามก็จะต้องมีกระบวนการในการจับกลุ่ม
เช่นอย่างที่เราเคยเล่าข่าวมีไม้งามมีอะไรนึกออกไหม
มันมีหลายอย่างที่จะควบคุมตัวได้ดังนั้นตำรวจไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปถือว่าเป็นความผิดค่ะไม่เป็นไปตามขั้นตอนการควบคุมตัวผู้ต้องหาค่ะ
แล้วก็ภาพมันชัดมากทีนี้ต้องสอบสวนว่าผู้ต้องหาตอนนี้เจ็บขนาดไหน
ระดับไหนตำรวจมีความผิดขั้นไหนก็จะมีผลต่อการแจ้งข้อหา
เจ็บหนักเจ็บเบาอะไรแบบนี้นะคะสำหรับตัวผู้ต้องหาเนี่ย
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเจ็บขนาดไหนกันแน่ทางคดีอาญา

ภาพที่ปรากฏในคลิปนะฮะเป็นเจ้าที่ตำรวจของสนหลักสอง นะครับ รายงานว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจของสนหลักสองจริง
คือณเวลานี้ทางกองบังคับการเนี่ยได้สั่งเอาตัวเจ้าที่ตำรวจทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับ
ไปประจำที่สปกนเก้าแล้วก็ตั้งกรรมการสืบสวนวินัย นะครับตั้งกรรมการสืบสวนวินัย
นี้ซึ่งเป็นวินัยร้ายแรง
นะครับ ผมก็ต้องยอมรับนะฮะว่า คือไม่ควรจะทำนะครับ ยอมรับจริงๆนะครับ ถึงได้มีการดำเนินการ
แต่ก็อย่างที่บอกว่า ตำรวจตำรวจมันมีจำนวนมาก
ทางผู้คำชาก็พยายามกำชับอยู่ตลอดเวลามีการประชุมอยู่ตลอดเวลา
นะครับใครทำผิดก็ว่าไปก็โดนไปก็แล้วกันนะครับ
ผิดอะไรก็ว่าไป นะครับคงไม่มีการปกป้องแน่นอน
ก็ถูกย้ายแล้วก็สั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
พบชนพูดก็ชัดเจนแล้วล่ะนะครับ
แต่สิ่งที่ต้องดำเนินการกับตำรวจที่ทำร้ายผู้ต้องหา
ไม่ได้หมายความว่าผู้ต้องหาคนนี้ทำอะไรถูกต้องนะฮะ
คือการไปเมายาเสพติดไปคุ้มคลั่ง
ไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับประชาชนสร้างความหวาดกลัว

เพียงแต่ว่าวิธีการเนี่ยในการที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีเนี่ย
มันมีขั้นตอนการทำร้ายร่างกายกัน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ผู้ต้องหาที่ถูกทำร้ายร่างกายจากการนำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

ก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดด้วย
ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
แล้วก็มีประวัติเคยถูกจับกลุ่มเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้ว
ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาโดยจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่เรือนจำให้นำตัวไปตรวจร่างกายเพื่อดูผลการตรวจร่างกายแล้วเอามาประกอบการพิจารณาสอบสวนวินัยร้ายแรงของตำรวจที่ไปทำร้ายร่างกายเขา อืม
ค่ะ ครับ ตัวคนที่คลุ้มคลั่งก็ต้องดำเนินการ
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเขาก็อันตรายต่อคนในพื้นที่
ส่วนตำรวจที่ไปทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องจัดการเหมือนกันนะคะ